นั่นก็คือคุณพอสลันแล้วก็คุณมิคทองระยาของดิฉัน
เรียกว่าแดนมันมากจะเป็นยังไง

เป็นยังไงล่ะคะความเสด็จสะดาวนะคะ

คือรู้แหละนะคะว่าทั้งคู่ไม่ใช่สายเต้นนะคะ

คอมจังหวะยังไงก็ยังดูดีไปหมดเลยนะคะ
หนุ่มมิกเขาเคยบอกนะคะว่าเต้นแบบนี้เขาเรียกว่าการจ๊าบค่ะจ๊าบ

ใช่ค่ะจ๊าบไม่จ๊าบ เอฟ ซี ก็ส่งหัวใจให้ในคลิปแบบว่ารัวค่ะ
ฝากคุณพอสลันที่คุณเรือนขัดบอกว่าผอมมาก
เพราะเขาเต้นบ่อยเนี่ยคุณผู้ชม
ถามคนดูว่าเต้นรอดไม่รอดนะคะโปรดคอมเมนต์เปิดให้เม้นต์แบบนี้นะคะ
สั้นบอกว่าฉันอายแทนเธอจริงนะคะ
ใช่เพราะว่าปกติก็ไม่ได้เต้นแบบนี้นะคะ
แต่เอาจริงพอร์ตเนี่ยเขาเต้นน่ารักนะคะ
ยิ้มตามปั๊บนะคะแล้วก็พอ แต่แคปชั่นพอร์ตเขาบอกมาแล้วนี่
ถึงจะปากน้องหมาแต่ว่าเอวเขาดี
ใช่น่ารักน่าเอ็นดูมากจริงนะคะ
วันหลังก็เดี๋ยวพี่แจ๊กกะรีนไปเต้นด้วยนะคะ
บอกแล้วงูก็ไม่กลัวผู้ชายก็ไม่กลัว
เต้นได้เลยมามาพร้อม
ผู้ชายเขาเต้นน่ารักดีเนาะแบบว่าไม่ต้องเยอะแบบนี้

พอแล้วมั้งแจ๊กกะลีนแหมซ้อมเต้นจะไปซ้อมกับเขาหรือไง
เออนะคะ
รักดีนะคะก็เอาลีลาแบบเด็ดอย่างนี้ก็มาฝากกันคุณผู้ชมค่ะ